ต่อกันที่เรื่องของอาชีพการทำมาหากินกันบ้างนะครับ
เพราะว่าถ้ามีไอเดียสร้างสรรค์
ก็สามารถจะหยิบจะจับอะไรมาเป็นเงินเป็นทองได้หมดเลยนะ
มีคุณลุงท่านหนึ่งนะครับตอนนี้นะฮะ
นอกจากที่ท่านจะทำกระเป๋า
จากกระป๋องเครื่องดื่มขายเองแล้ว

ฝึกสอนคนในชุมชนบอกว่า
ถ้าใครอยากจะมาทำแบบนี้มาทำได้เลย

ตอกเศษกระป๋องทุบกระป๋องเจาะรูกันซะหน่อยนะครับ
เพราะว่าที่นี่มีเรียกว่าปราชชาวบ้าน

นั่นก็คือคุณลุงบุญเลิศอินคำนึงวัยหกสิบสี่ปี
ท่านได้เป็นครูสอนทำผลิตภัณฑ์จากกระป๋องเครื่องดื่ม
เป็นครูที่มีฝีมือนะเป็นช่างจักษานเครื่องหวายมาก่อน
เห็นพี่สาวของท่านเองนำเครื่องใช้ที่ทำจากกระป๋องเครื่องดื่ม

คุณลุงบุญเลิศก็เลยต่อยอดความคิด
นำมาดัดแปลงเป็นทั้งกระเป๋าเป็นทั้งตะกร้า

ทุกวันนี้นอกจากขายได้รายได้แล้ว
ก็เลยนี่แหละฮะแบ่งปันความรู้สู่คนในชุมชน

โดยวิธีการเมื่อได้กระป๋องเครื่องดื่มมาแล้ว

ตัดขอบบนแล้วก็ขอบล่างของกระป๋องออก

ก็นำมาหุ้มผ้าที่ด้านในให้ลายของกระป๋องมันออกด้านนอก

เขียนแบบไว้ซะหน่อยว่าจะทำแบบไหน

แล้วก็ตอกเจาะรูเพื่อร้อยลวด
ประกอบเป็นชิ้นงานเพื่อความสวยงามเก๋ไก๋แปลกตา
ก็ขึ้นอยู่กับไอเดียของคุณ
แล้วก็ขึ้นอยู่กับลวดลายของกระป๋องด้วย

กระป๋องน้ำอัดลมต่างเนี่ยฮะ
เราอยากจะโชว์ยี่ห้ออะไรนี่ขายได้หมดเลยนะครับ

เพื่อช่วยกันผลิตออกขายเป็นรายได้เสริมนะครับ

ชิ้นใหญ่หน่อยที่เป็นงานฝีมือจริง
เมื่อกี้เขาทำเหมือนแบบกระเป๋าของผู้หญิงเลยคุณ
มีแบบฝาเปิดมีเปิดพับปิดด้วยนะ
มีแบบว่าอะไรนะสะพายได้ด้วย
นี่เป็นฝีมือของชาวบ้านแท้เลยนะครับ
เป็นชาวบ้านที่อำเภอโพทองจังหวัดอ่างทองที่ตำบลบางพลับ
ใครที่ผ่านไปแวะเวียนกันไปหน่อยนะครับ
ไปหาซื้อได้แล้วก็ช่วยชาวบ้านเขาด้วย
เห็นผลิตภัณฑ์ฝีมือแบบนี้เราก็ภูมิใจยิ่งนักเลยนะฮะ

เออนั่นสิ ฝีมือล้วนๆนะฝีมือล้วนๆเลย ฝีมือล้วนๆเลยนะฮะแล้วก็
บรรดาเครื่องจักษานบรรดาที่สารด้วยมืออะไรอย่างนี้

กว่าจะถักกว่าจะทอแต่ละเส้นได้นะครับ
นี่ก็เป็นการสร้างรายได้ให้กับชุมชนด้วยนะครับ
มีทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่เลยนะ สุดยอด คิดดี

เกือบลืมคุณลุงบุญเลิศให้เบอร์โทรไว้ด้วย

ใครสนใจที่จะฝึกอาชีพกับคุณลุงบุญเลิศนะครับ

ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง เก้า สี่ สอง ห้า เก้า หก ย้ำเบอร์อีกทีกริ้งกลางไปได้เลย ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง เก้า สี่ สอง ห้า เก้า หก นะฮะ

เอามาใช้เองได้ทำเองใช้เอง
หรือถ้าไปเรียนแล้วเราอยากต่อยอดขาย
ทำธุรกิจต่อได้นะเพราะว่ากระป๋องเยอะมากนะครับ